หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างออกมายอมรับว่ามีการเตรียมพร้อมในการที่จะเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
ก็ส่งผลให้บรรยากาศวันนี้ที่วัดพระธรรมกาย มีการจัดวางกำลังในการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดยิ่งขึ้นนะครับ
มีทั้งการเพิ่มรั้วลวดน้ำติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการปล่อยบอลลูนบอกพิกัด
ตอนนี้อำนาจสั่งการให้เข้าไปบุกจับพระธรรมชโย อยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะครับ
ทำกลางการจับตามองว่าจะหาแนวทางอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงและความขัดแย้งตามมา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วดหนามที่ถูกนำมาวางไว้บนกำแพงวัดพระธรรมกายบริเวณฝั่งอาคารหนึ่งร้อยปี
คุณยายมหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง คือหนึ่งในมาตรการที่เจ้าหน้า
ที่รักษาความปลอดภัยของวัดนำมาติดตั้ง พร้อมมีการเพิ่มกำลังการดูแลอย่างเข้มงวด
ที่บริเวณประตูห้าและหกหลังปรากฏข่าวการเตรียมความพร้อมของพนักงานสอบสวน
ขณะที่ประตูโบสถ์ฝั่งเรียบคลองสามซึ่งเป็นจุดที่มีรถแพ็คโฮจอดอยู่ก็มีการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นประมาณยี่สิบตัวและยังมีการปล่อยบอลลูนลอยฟ้าด้วยเช่นกัน
ซึ่งทางวัดพระธรรมกายได้ออกมาชี้แจงว่าสิ่งกีดขวางรอบวัดเป็นการทำเพื่อความปลอดภัย ส่วนบอลลูนนั้น
เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่ามีบุคลากรในวัดกำลังทำกิจกรรม
ขณะที่การเดินหน้าต่อสู้ทางคดี ทางวัดพระธรรมกายได้ประสานงานกับประธานสมัชชาสงฆ์เถรวาทโลก ให้ส่งหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
แต่ก็ใช่ว่าจะมีเพียงวัดพระธรรมกายเท่านั้นที่เดินหน้าเรียกร้องในเรื่องนี้ ทางพระสุวิทธิระธรรมโม หรือพระพุทธอิสระ
พระลูกวัดวัดอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก็ยังเดินหน้าเรียกร้องให้พระราชวิสุทธิเวที
เจ้าคณะภาคหนึ่งวัชนะสงคราม
ใช้อำนาจถอดถอนพระธรรมชโยออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสเช่นเดียวกัน
ร้องทุกข์กล่าวโทษในกรณีธรรมชโยละเมิดพรบคณะสงฆ์
แล้วก็เรื่องกฎนี้เรื่อง จัญญาพระสังฆาธิการ ในมาตรา สี่สิบสี่ กับ ห้าสิบ
ที่ว่าด้วยเรื่องภิกษุต้องเอื้อเฟื้อต่อกฎหมายบ้านเมือง
แล้วก็เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยเอื้อเฟื้อต่อคำสั่งการปกครองคณะสงฆ์
แต่กรณีของธรรมชโยด้วยพฤติกรรมที่ไม่เอื้อเฟื้อต่อกฎหมาย
ก็ถือว่าผิดจัญญาพระสังคาธิการ
จากนั้นพระพุทธอิสระยังเดินทางไปที่ ดี เอส ไอ
เพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการให้พระธรรมชโยประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ทั้งนี้ไม่ว่าผลการต่อรองของพระธรรมชโยเกี่ยวกับหมายจับในคดีนี้

แต่จากกำลังที่ตำรวจได้เตรียมไว้ถึงสี่กองร้อย
เพื่อสนับสนุนภารกิจของ ดี เอส ไอ
ก็บ่งบอกได้ในระดับหนึ่งว่า
หากจำเป็นต้องนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
ผู้ปฏิบัติงานก็มีความพร้อม
ซึ่งการตัดสินใจสั่งการคงเป็นปัญหาที่ผู้บริหาร ดี เอส ไอ
ต้องนำไปขบคิดว่าจะดำเนินการอย่างไร
เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในสังคมที่อาจตามมา ข่าวไทยรัฐ